คุณผู้ชมคะไปดูภาพของเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะอายุแค่แปดขวบนะคะที่ระยองถูกพ่อแท้ๆทำร้ายร่างกายแผลเต็มตัวเลยค่ะที่ น้องต้องนอนคว่ำเพราะนอนหงายไม่ได้นี่คือที่ก้นม่วงทั้ง ก้นแบบ นี้ค่ะ แล้วก็ที่แขนซ้ายหักผิดรูปต้องใส่เฝือกเพราะพ่อเอาไม้กวาดตีนี่คือก้นนะดูแผลนะคะ โอ้ยค่ะ โอ้ โห
นี่เด็กแปดขวบเองนะคะเนี่ย
เด็กอยู่กับย่าแม่แท้เนี่ยหนีไปนานแล้วประเด็นคือพ่อเพิ่งออกจากคุก พ่อคลั่งยาเสพติดหายาเสพติดไม่เจอแล้วตีลูก
ลูกเองไม่กล้าร้องไม่กล้าร้องไห้เลยนะคะเพราะกลัวพ่อจะฆ่านี่ค่ะชีวิตของเด็กผู้หญิงคนนึงอายุแค่แปดขวบ
ทีมข่าวไปที่โรงพยาบาลบ้านฉางจังหวัดระยองไปเจอคุณย่าของเด็กนะคะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะชื่อว่าย่าศรี
ย่าพาน้องไปรักษาตัวที่นี่ย่าเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก็อยู่บ้านเช่ากับลูกชายชื่อว่านายเพียรพลอายุยี่สิบ
แล้วก็มีหลานอีกสองคนคนโตอยู่มสองเป็นลูกของพี่ชายนายเพียรพลส่วนอีกคนก็คือน้องคนนี้ค่ะเด็กหญิงวัยแปดขวบเป็นลูกแท้ๆของนายเพียรพล
ย่าบอกว่าลูกชายมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดเสพมานานมากบำบัดไปสองรอบบำบัดทีไรพอออกมาก็เสพอีกตำรวจจับติดคุกออกมาก็ยังเสพอีกเนี่ยค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งหลานสาววัยแปดขวบหลับอยู่พ่อตื่นขึ้นมาบอกยาบ้าหายหลานสาวไม่รู้เรื่อง พ่อตีใหญ่เลยหายาบ้าไม่เจอ
โอ้ยเด็กแปดขวบจะไปรู้อะไรอะคะ
ย่าบอกว่าคือย่าไม่ไหวแล้วทนไม่ได้แล้วหลานเจ็บหนักมากย่าเองบอกว่า ย่ายังโดนขู่เลยยังโดนขู่ฆ่าเลยก็เลยบอกเพื่อนบ้านว่าแจ้งตำรวจให้หน่อยไม่ไหวแล้วนี่ตำรวจไปคุมตัวนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยลูกชายของคุณย่าที่เล่าให้ฟังอะก็คือพ่อแท้ๆของเด็กผู้หญิงแปด
แล้วก็เตะท้องหนูแล้วก็ตบหน้าหนู
ตีหนูจะหมดเลยเนี่ยดีนะแล้วหยิบค้อนมา
จะมาทุบหัวหนูอีกเขาว่าแล้วไม่รู้ป๊ายังไงป๊าป๊าหยุดป๊าไม่ทุบ
ว่าอย่างนี้บ่อย ผลก่อนนี่โดนไม้แขวนเสื้อ อ่านหนังสือไม่ได้
บังคับให้อ่านให้ได้อ่านไม่ได้ตีตีตี
เราเข้าไปห้ามก็ไม่ต้องมายุ่งชี้หน้าด่าเลยนะไม่ต้องมายุ่ง
เนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำไงนะปล่อยปล่อยนะคนนั้นปล่อย
คนนี้มันสุดสุดแล้วไม่ไหวแล้ว มันมันมันเกือบจะทุกวันอะ
บังคับลูกทุกวันแล้วมันไม่ใช่ครั้งเดียว
บางทีเสพเข้าไปเนี่ยไม่ให้ลูกไปโรงเรียนใช่ไหม
ไม่ให้ลูกไปโรงเรียนลูกก็อยากไปก็ไม่ให้ไป
เนี่ยเป็นแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงห้ามเขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ไม่ได้
ว่าเขาไม่ได้เลยนะไม่ชี้หน้าเลยนะไม่ต้องมายุ่ง
อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่ใช่แม่ลูก
พลเมืองดีที่เป็นคนแจ้งข่าวเรามาก็เป็นคนในระแวกบ้านย่าศรีเนี่ยแหละค่ะ
เธอบอกว่าเธอเคยรับรู้เรื่องของน้องวัยแปดขวบถูกทำร้ายร่างกายมาบ้าง
แต่ครั้งนี้เนี่ยที่ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพราะเห็นเลยว่า
คุณย่าดูเครียดแล้วก็อึดอัดกับการกระทำของลูกชายตัวเองมาก
ก็เลยเป็นสื่อกลางในการประสานตำรวจและมูลนิธิให้เข้าไปดูแลนะคะ
จนสามารถจับตัวนายพีรพลได้เห็นบอกว่าตอนที่ตำรวจจับตัวเนี่ย
สติยังไม่กลับมาเลยนะคะ
ก็เลยถามเด็กว่าโดนพ่อทำแบบไหนบ้างอะไรยังไง
เด็กก็บอกว่าพ่อตีหนูมานานแล้วตีเพราะอะไร
พ่อบอกว่าป๊าบอกว่าของป๊าหาย
อะไรหาย ยาป๊าหายประมาณเนี้ยค่ะอ่า
เด็กเด็กก็พูดมาว่าอะไรหายอะไรคือ
คือพูดแบบไม่ต้องคิดเลยคือคือพูดได้แบบว่า
คือน่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วเด็กแบบว่าสามารถตอบได้ทันที
แล้วก็เลยถามว่าแล้วทำไมตอนที่ที่ป๊าตี
ทำไมหนูไม่ร้องถ้าหนูร้องแล้วป๊าฆ่าหนู
แม่จะอยู่กับใครเขาเรียกย่าเขาว่าแม่
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
มันมันเราเราทนไม่ได้
สำหรับอาการล่าสุดของน้องเนี่ยนะคะตอนนี้ยังนอนหงายไม่ได้เลยนะคะ
แต่ว่าสภาพจิตใจถือว่าดีขึ้นมากคุณผู้ชม
ลูกบังเกิดกล้าวจริงนะคะไม่ซึมไม่ร้องไห้ไม่โกรธพ่อด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้ทางย่าศรีค่ะพลเมืองดีแล้วก็หน่วยงานจากบ้านพักเด็ก
และครอบครัวจังหวัดระยองก็ไปที่สภ.บ้านฉาง

เรื่องต้นก็จะต้องแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
แล้วก็ทำร้ายร่างกายกับพ่อของเด็ก

ทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวบอกว่า

ซึ่งถ้าหากว่ากลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว
ก็ต้องมีการไปพูดคุยกับทางโรงเรียน

ลีกเลี่ยงการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อไม่ให้กระทบกับจิตใจของน้องนะคะ